ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มุกดาหารนะฮะ
วันนี้คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ทวิตเตอร์เนี่ยถึงขั้นแฮชแท็กนี่ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะฮะ
เรื่องของครูห้าคนกับศิษย์เก่ารุ่นพี่อีกสองคนรวมเป็นเจ็ดคน ข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เรียนอยู่ชั้นมสองอายุสิบสี่ปี
นานเป็นปี อืม ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะมีนาปีที่แล้วมาถึงมีนาปีนี้ จนยายของเด็กเนี่ยรู้เรื่อง ค่ะ
พาหลานไปแจ้งความ หลานสาวบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้โดนคนเดียว มีรุ่นพี่ของหนูเรียนอยู่โรงเรียนเดียว อืม
กันอายุสิบหกอยู่มสี่ค่ะก็โดนด้วย โดนเหมือนกันเลย
ครูห้าคนเนี่ยครูผู้ชายในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ในการเรียกเด็กนะจะล่อลวงจะข่มขู่บังคับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ข่มขืนค่ะนะบางทีก็คนเดียวบางทีก็ร่วมกันหลายคน
แล้วมีรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วอีกสองคนเนี่ย

แล้วก็มามอบตัวแล้ว เดี๋ยวถ้าถ้ามีภาพ ค่ะ
กันนะฮะทั้งห้าคนนี้มาพบพนักงานสอบสวนในพื้นที่มุกดาหารไปแล้ว และปฏิเสธข้อกล่าวหา นี่นะฮะนี่คือครูห้าคนนะครับ ค่ะ
ครูห้าคนเป็นครูผู้ชายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แต่ละคนก็ชื่อตามหน้าจอเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
วิพฤษยุทธนาเนี่ยฮะมี อนุภาพสิทธินันแล้วก็เอกลักษณ์
ถูกต้องนะฮะอีกสองคนเนี่ยจะเป็นสิทธิ์เก่า
อายุยี่สิบเอ็ดปีเรียนจบไปแล้ว
แต่ว่าเขายังมาวนเวียนทำงานคบหาสมาคมอยู่กับครูทั้งห้าคนนี้
คือสนิทกับแก๊งครูแก๊งนี้
ก็เลยไปร่วมด้วยช่วยกันด้วยในการที่จะข่มขืนเด็ก
มีครู สองคนที่เขาอยู่บ้านพักครูหลังโรงเรียนนะ

เขาก็อยู่เนี่ยสองหลังเนี่ยก็เหมือนกับ
สลับกันใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นจุดก่อเหตุ อืม
สองสามคนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอีกสองคนเนี่ยอาจจะวนไปเวียนมาเรียกกันมาเนี่ยนะครับ
มันเป็นหลังโรงเรียนแล้วก็พื้นที่เนี่ยเปลี่ยวเลย
เหตุการณ์นี้ เด็กนักเรียนหญิงทั้งสองคน ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
วันนี้ก็ตามความคืบหน้ามาได้เยอะเดี๋ยวท่านรอฟัง
เด็กยืนยันว่าถูกกระทำจริง
นานเป็นปีที่ไม่ได้บอกใครเพราะถูกข่มขู่หลายสิ่งหลายอย่าง
และที่สำคัญถูกถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่ด้วย

สุดท้ายแล้ว ยายของ น้องมสองวัยสิบสี่เนี่ยรู้เรื่อง

ครูทั้งห้าคนแล้วก็ลูกศิษย์อีกสองคนเนี่ยนะฮะที่เป็นสิทธิ์เก่าเนี่ย
คนนี้เขาปฏิเสธข้อกล่าวหา
ไปพบพนักงานสอบสวนหลังจากที่ยายพาเด็กไปแจ้งความ
แล้วตำรวจให้ประกันตัวไปแล้ว
นี่แหละฮะก็เลยทำให้
ญาติพี่น้องของคนที่เขาเป็นผู้เสียหาย
เขาบอกว่าโอ้โหหวั่นใจเลยทีนี้
เขาไม่สบายใจเลยเขากลัวว่าจะมีการมาข่มขู่ครอบครัว
ข่มขู่หลานเขาอีก นี่แหละฮะ
แต่วันนี้มันมีประเด็นที่พูดถึงกันเยอะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
มีเพื่อนครู
ในโรงเรียนกับครูทั้งห้าคนนี้

เป็นครูของลูกศิษย์สองคน
ที่จบไปแล้วแล้วมาร่วมกันข่มขืนเด็กเนี่ย

โพสต์ลักษณะข้อความแบบให้กำลังใจ

พี่ไม่อายที่มีพวกเธอเป็นน้อง
น้องของพี่เนี่ยทำงานเก่งมีน้ำใจ
ทำความดีเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นมาเยอะ
แต่ว่าพวกเธอก็แค่ขาดสติ
ก็อยากจะให้กำลังใจอะไรประมาณอย่างเนี้ย มีการติดแฮชแท็กว่าคนดีที่ทำเลวด้วย
ประมาณว่ามันเป็นเหตุการณ์ของความขาดสติขอเป็นกำลังใจให้
โอ้โหคุณรัชพรพูดตรงตรง คือจินตนาการออกเลยค่ะ
ว่าคอมเมนต์ในโพสต์นี้เนี่ยไปในทิศทางไหน อืม ถล่มเละ
เราไปคุยกับครูผู้หญิงคนนี้มาแล้ว เดี๋ยวท่านรอฟัง ค่ะ
เขาอยากจะชี้แจงของเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงให้กำลังใจอืม
เขาถึงมองว่ากลุ่มครูพวกนี้กับเด็กสองคนนี้
เป็นคนดีในสังคมที่เพียงแค่ขาดสติ ผิดพลาดไป ผิดพลาดไป
แต่ด้วยความเคารพแล้วฮะเด็กที่เขาถูกกระทำเนี่ย
บอกเขาโดนเป็นปี เขาโดนเป็นปี ใช่ค่ะ
คือคำว่าผิดพลาดเนี่ยครั้งแรกอาจจะใช่ ครับ
แต่ครั้งต่อไปคือการตัดสินใจแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งนะครับ
เด็กนักเรียนหญิงยืนยันว่าถูกกระทำจริง ถูกล่อลวงไปข่มขืน
แล้วก็เรียกบังคับมาข่มขืนหลายครั้งหลายหนอืม
ไม่ใช่ความยินยอมพร้อมใจ นะฮะ แต่ครูและ ค่ะ
ลูกศิษย์ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคนเขาปฏิเสธข้อหา นะ ค่ะ
เอาเป็นว่าทางคดีความเนี่ยเดี๋ยวให้ตำรวจไปไล่ต่อ
แต่วันนี้เอาทางนี้ก่อนนะเรื่องของความเป็นครูเนี่ย
วันนี้ทาง พื้นที่การศึกษา ที่เกี่ยวข้องนะฮะก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดมุกดาหารนะครับ
มีการประชุมกันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง
ครูทั้งห้าคนที่ที่ถูกแจ้งความนะครับ โดยให้ออกจากราชการไว้ก่อน
มีผลตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้ ห้าคนนี้นะครับให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
หลังจากที่ประชุมกันเสร็จนะครับได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ว่าที่ร้อยตรีภูลศักดิ์พระ รัตภูมิศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทุกคนในจังหวัดมุกดาหารตกใจมากกับข่าวที่เกิดขึ้น
เพราะคนก่อเหตุเป็นครูนะฮะเป็นครูในโรงเรียนเดียวกันห้าคน
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าคนที่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติจะมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นได้
ขอยืนยันว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาในการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง
จะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
ที่ดีของกรรมการสามท่านเนี่ยนะครับจะให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะว่าข้าราชการครูทั้งห้าคนเนี่ยเป็นผู้ต้องหานะครับยังไม่เป็นจำเลยนะครับเป็นแค่ผู้ต้องหาเฉยๆเขาอาจจะไม่ผิดก็ได้เวลาเราสืบสวนไปแล้ว นะครับถ้าเขาไม่ผิดเขาก็สามารถกลับเข้ารับราชการได้นะครับแต่นี่เรา เราเราแคร์ความรู้สึกของสังคมครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตรวจสอบไปแล้วนะครับแล้วพบว่า
ครูห้าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นครูชำนาญการนะครับแล้วก็ได้รับเงินเดือนที่สูงพอสมควรทีเดียว
คือเรียกว่ามีอนาคตมีอนาคตนะฮะแต่ว่าต้องมาเสียอนาคตเพราะเรื่องแบบนี้
ที่สุดแล้วอาจจะต้องไปรอฟัง เรื่องของการชี้แจง ข้อเท็จจริงต่างเอา

จะไม่ได้ก่อเหตุตามที่เขาปฏิเสธข้อหาหรือเปล่า
แต่นายวิพฤษเนี่ยเป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ
ตอนนี้รับเงินเดือนอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ บาท
นายยุทธนาเป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการเหมือนกันนะครับ
เงินเดือนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบบาท
นายอนุภาพเงินเดือนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ว่าที่ร้อยตรีสิทธินัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบบาท
และนายเอกลักษณ์ครูอีกคนนึงที่ตกเป็นผู้ต้องหารับเงินเดือนอยู่ สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ
ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมวนะครับ
ก็คือนายเอกชัยกี่สุขพันธ์
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นความผิดจัญญบันร้ายแรง
การประชุมกมวยี่สิบสองพฤษภาคมที่จะถึงนี้
จะเสนอเรื่องให้พักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของครูทั้งห้าคนนี้ไว้ก่อนด้วย
จากทางกระทรวงศึกษา โดยคณะกรรมการสอบสวนของศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร
จะให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะเสนอให้พักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเอาไว้ก่อนด้วย
ถ้าผลการสอบออกมาว่าผิดจริงเนี่ยก็จะให้เพิกถอนใบอนุญาตไปเลย

อย่างที่บอกว่าผู้เสียหายไม่ได้มีคนเดียว
ไม่ได้มีน้องนักเรียนชั้นมสองอายุสิบสี่คนเดียว
ยังมีรุ่นพี่ที่เป็นเด็กหญิงวัยสิบหกปีที่เรียนอยู่ชั้นโมสี่โรงเรียนเดียวกัน
ตกเป็นเหยื่อแก๊งครูแก๊งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวเราเนี่ยได้มีการเดินทางไปพูดคุยกับน้องคนนี้ด้วย
ซึ่งทั้งตัวน้องเองแล้วก็ครอบครัวยินดีให้ข้อมูล

น้องคนนี้เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะบอกว่า
ถูกครูที่ชื่อยุทธนาซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดของแก๊งผู้ต้องหาเนี่ย
ล่อลวงไปข่มขืนที่บ้านพักก่อนเป็นครั้งแรก
บ้านพักที่เราเปิดให้ดูตอนต้นที่ว่าเป็นบ้านพักอยู่หลังโรงเรียนนะคะ
ครูยุทธนาเนี่ยล่อลวงเธอบอกว่า
ให้เธอไปที่บ้านพักหลังโรงเรียนไปเอากุญแจห้องคอมพิวเตอร์
แล้วครูก็ใช้กำลังข่มขืนเธอ
เธอบอกว่าเธอขัดขืนแล้วแต่เธอสู้แรงไม่ไหว

ก็เลยถูกกระทำชำราวในที่สุด
จากนั้นทุกเดือนเลยค่ะ
ครูยุทธนาจะข่มขืนเธอเนี่ยเฉลี่ยเดือนละสองถึงสามครั้ง

ทุกเดือนเดือนละสองถึงสามครั้ง
หลังจากนั้นเธอบอกว่าจำระยะเวลาที่แน่ชัดไม่ได้
แต่ครูยุทธนาเนี่ย คราวนี้พาครูวิพฤษและครูอนุภาพมาด้วย
เพราะว่าอย่างที่เห็นลักษณะบ้านว่าเป็นบ้านแฝดนะคะคือมันติดกันเลย
แล้วก็เนี่ยอยู่กันก็เป็นครูยุทธนาครูวิพฤษและครูอนุภาพ
มาพร้อมกับเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีก็คือผู้เสียหายคนแรกที่ออกมาเปิดเผยเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือเด็กหญิงสองคนถูกกระทำชำราวพร้อมกันโดยกลุ่มครูที่บ้านพักครูตรงนั้นนะคะ
เธอบอกว่าเธอกับรุ่นน้องเนี่ยถูกกระทำแบบนี้เรื่อยมา
ครั้งแรกที่เธอโดนเนี่ยเธออยู่มสามเทอมสองจนกระทั่งเธอขึ้นมสี่เนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอโดนข่มขู่ต่างนานาไม่ให้เลื่อนชั้นไม่ให้สอบเลื่อนชั้นจะให้ซ้ำชั้นอะไรต่าง
เธอก็กลัวแล้วเธอก็เลยไม่กล้าบอกใคร
ทีมข่าวเราก็คุยกับผู้ปกครองของน้องนะคะเป็นคุณยายของเด็กหญิงวัยสิบหกปีคนนี้คุณยายบอกว่าโอ้โหยายตกใจมาก
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลานยายก็ตกเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้ด้วย
ยิ่งพอครูทั้งห้าคนได้รับการประกันตัวมาเนี่ยยายกลัวมากว่า หลานยายบ้านยายครอบครัวยายจะถูกข่มขู่จนต้องหนีหรือเปล่า
เรื่องต้นคือบ้านของเด็กหญิงวัยสิบหกปีคนนี้ไม่นอนที่บ้านกันแล้วนะคะหนีออกมาอยู่ที่สวนยางพารากันเลย
เพราะว่าน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ยายพาเข้าไปแจ้งความก่อนเลยเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขารับตัวไปดูแลทั้งยายแล้วก็เด็กแล้ว
แต่ทีนี้พอน้องวัยสิบสี่เนี่ยบอกว่ารุ่นพี่หนูที่อายุสิบหกก็โดนด้วยเนี่ย ยายเขาบอกว่าเขาก็ตกใจ
ตกใจเพราะว่าเอ้าหลานเขาโดนด้วยแสดงว่าอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมหรอกก็ต้องแจ้งความเป็นขดงคดีแหละแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาดูแลเขา

ก็เลยต้องหนีออกจากบ้านไปนอนสวนยางพาราก่อน

จะมาฆ่าแล้วบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ พ่อหูเขาตกใจอยู่ เดี๋ยวจึงบ่อยากไปสั่งแล้ว นอนก็นอนบ่หลับแนวใดแนวใดก็มองไม่คู่เบิดนี่เนาะในการ

น้องวัยสิบหกปีคนนี้ไปแจ้งความแล้ว
แล้วก็มีการสอบปากคำร่วมกับนักสหวิชาชีพเรียบร้อยแล้ว

ที่เข้ามาดูแลแล้วนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าจะรวบรวมพยาน
หลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับครูสามคนในคดีของน้องวัยสิบหกปี
ก็คือครูยุทธนาครูอนุภาพแล้วก็ครูวิพฤษนะคะ
เป็นการออกหมายจับเพิ่มเติมในความผิดกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เพราะว่าตอนที่น้องมสี่วัยสิบหกปีคนนี้บอกว่าโดนกระทำน่ะ
น้องยังอยู่มสามคือน้องยังอายุสิบห้าปีอยู่นะคะ
ซึ่งก็เป็นการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
อ่าเพราะว่าน้องสิบหกเนี่ยบอกว่าโดนครูสามคนที่กระทำ

บอกเจ็ดคนเจ็ดคนครูห้ากับรุ่นพี่
ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองนะครับวันนี้เราไปที่บ้านพักของน้องอายุสิบสี่ปีอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวแล้วก็ตัวน้องเนี่ย ปรากฏว่าไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดมุกดาหารนะครับเมื่อวานนี้เขามาให้ความช่วยเหลือแล้ว
ทางครอบครัวบอกว่า ไม่คาดคิดว่าตัวผู้ต้องหา จะได้รับการประกันตัวเหมือนกัน
ค่ะอ่าเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร
ญาติยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริง ไม่ได้กล่าวหาไม่ได้กลั่นแกล้งใคร
มีหลักฐานทั้งหมดมีคลิปด้วยคลิปตอนที่น้องถูกกระทำ
แล้วครูเนี่ยถ่ายเอาไว้แล้วส่งมาข่มขู่ไม่ให้เด็กบอกใคร
แล้วก็ยังมีข้อความด้วยที่ส่งมาข่มขู่น้อง
คือเรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเมคขึ้นมาเพราะเราเป็นผู้เสียหาย
ถ้าเราหลักฐานไม่พอและเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเราคงไม่กล้าไปแจ้งความ
ข้อความแชทในเฟซบุ๊คค่ะ

ก็ถ้าไม่มาก็จะโดนอะไรแบบนี้ค่ะโดนทำร้ายโดนอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะพูดถึงสมควรก็คงไม่สมควรถ้าพูดว่าคุณมีจิตสำนึกไหม

ตอนนี้นะคะก็เกิดความวิตกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของตนเอง
แล้วก็ความปลอดภัยของครอบครัวไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใน ในวันนี้

ทีมข่าวก็พยายามตามหากลุ่มครูทั้งห้าคนแล้วก็สิทธิ์เก่าอีกสองคน
ที่ได้รับการประกันตัวออกไปแล้วเราก็อยากฟังความจากสองข้างด้วยนะคะถูกต้อง
ไปหาที่บ้านพักครูก็ไม่เจอครับไปหาที่โรงเรียนก็ไม่เจอ
ไปหาที่บ้านพักส่วนตัวที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนก็ไม่เจอ
ไม่เจอทั้งเจ็ดคนหาตัวไม่เจอเลยค่ะแต่โชคดี
ไปเจอกับญาติของนายพีรพงศ์หนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหาที่เป็นศิษย์เก่าที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ก็เลยไปถามว่ารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยซิว่า
ได้มีการพูดคุยกับนายพีรพงศ์ไหมเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างหรือเปล่า
ญาติเนี่ยเป็นน้านะคะก็บอกว่า ปกติหลานชายไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้เลยนะ
ปกติคือเวลาที่เขาอยู่ว่างคือเขาก็ออกไปหาปลาตกเบ็ดทั่วไปอะ
แต่ถามว่าสนิทกับกลุ่มครูห้าคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยร่วมเป็นผู้ต้องหาร่วมไหม
สนิทจริงเพราะว่าเป็นสิทธิ์เก่า ตัวเธอและครอบครัวไม่เชื่อว่า
หลานของเธอนายพีรพงศ์เนี่ยจะไปรุมข่มขืนเด็กหญิง
อย่างที่เป็นข่าวออกมาแล้วก็ถูกผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความนะคะ
เธอบอกว่าน่าจะเป็นการซัดทอดให้ได้รับโทษมากกว่า
ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานจริงที่มันชี้ชัดว่าหลานเธอเป็นคนทำ
อยากให้เปิดออกมาเลยเปิดออกมาให้เห็นชัดเลย
จะได้รู้ว่าทำจริงหรือไม่จริง
รพงศ์ก็เป็นคนนิสัยดีค่ะไม่ได้มีนิสัยเกเลหรือว่ายังไงไม่
ไม่ได้มีนิสัยติดเหล้าเมายาอย่างนี้ค่ะไม่มีค่ะสูบบุหรี่อย่างนี้ก็ไม่มีค่ะ
แล้วก็ ส่วนมากเขาก็จะชอบไปตกเบ็ด
แรกหนูรู้หนูก็ตกใจว่าทำไมมันมันมีมีหลานเราเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของครูพวกนี้
คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วก็ไม่เชื่อด้วย
เพราะว่า น้องเขาที่ผู้เสียหายก็เป็น ญาติใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้กันอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ยังหาหลักฐานหนูก็พยายามสืบหาบ่อแสว่ามันเรื่องนี้มันมาจากไหนใคร
ใครเป็นคนให้ให้คำเก่าหาแบบนี้หรือว่าคนที่ให้คำเก่าหาแบบนี้มันจริงไหม

อยากให้ ทางทางเขาอะค่ะ พูดพูดความจริงว่าแล้วก็มีหลักฐานด้วยว่าหลานเราเป็นคนทำจริง
ก็ถ้าพูดในแง่ความเป็นธรรมทางคดีเนี่ยเจ็ดคนนี้เขาก็อยู่ในฐานะผู้ต้องหา
ก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาเขาก็ปฏิเสธข้อหาไปแล้วอืม
ถ้าอยากจะชี้แจงผ่านทางสื่อมวลชนอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ผมเชื่อว่าสื่อทุกสำนักเนี่ยยินดีที่จะรับฟังแต่ว่าคุณต้องออกมาชี้แจงใช่ไหม
ถ้าอยากให้สังคมเข้าใจในเวลานี้ว่าตกลงทำไม่ได้ทำถูกกล่าวหาใส่ร้ายอะไรยังไง
แต่ถ้าอย่างที่ญาติเขาบอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเด็กคนนึงเนี่ยที่เป็นสิทธิ์เก่าเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ทำหรอกเชื่อว่าไม่ได้ทำถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอามาโชว์เลย
ด้วยความเคารพฮะค่ะเวลาที่คนไปข่มขืนคนเนี่ย
เขาจะถ่ายหลักฐานอะไรยังไงไว้
นอกจากน้องที่เขาบอกว่าเขาถูกถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่
แต่ คนที่ไปข่มขืนคนเนี่ย ถ้ามันไม่พิษดารวิปริตจริงเนี่ย
มันจะถ่ายภาพตัวเองถ่ายคลิปพักพวกตัวเองไหมว่า
พวกเรากำลังข่มขืนคนอยู่เว้ย เออมีใครบ้างอะดูหน้าชัดๆเลย
ก็ไม่มีหรอก แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำจริงก็ได้
ก็ไปสู้คดีกันในชั้นต่อต่อไปก็แล้วกัน ก็จริงแล้วก็อยากให้ทั้งเจ็ดคนออกมา
ชี้แจงเหมือนกันอย่างที่คุณภาคภูมิบอกนั่นแหละจะได้เข้าใจตรงกัน ครับ
มีนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในพื้นที่มุกดาหารนะครับให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
มีหนึ่งในห้าครูเนี่ยที่ก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาตอนนี้
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับเมื่อสองสามปีก่อน
ตอนนั้นมีเด็กนักเรียนหญิงในโรงเรียนคนหนึ่งที่ถูกข่มขืนกระทำชำเหล่านะครูคนนั้นเนี่ยเป็นครูผู้สอน
แต่ครั้งนั้นมีการจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อเคลียร์คดีกันกับครอบครัวของเด็กยอมจ่ายเงินไปสี่แสนบาทนะ
ซึ่งตอนนั้นก็สงสารเด็กรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ไม่รู้จะทำยังไงที่จะเอาผิดนะ
เพราะว่าเขามีการเคลียร์กันจ่ายเงินกันไปในตอนนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรื่องนี้เงียบไปก็มาก่อเหตุอีกจนได้
เขาเคยทำมาก่อนเคยเสียเงินมาแล้ว เคยเสียเงินมาแล้วผมก็บอกครูบาอาจารย์นะก็ให้ แล้วก็มีการบอกกล่าวกัน ให้เลิกไม่ให้ทำ
ครั้งนั้นเสียไปเท่าไหร่ สี่แสน

ในโรงเรียนตัวเอง ใช่
ก็เลยสงสารเด็กอยู่แต่ว่าไม่ไม่มีวิธีไม่มีวิธีที่จะ จะเอาความผิดแก่เขาได้แล้วก็มาทำอีกเนี่ยผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาก็มีแฟนอยู่ด้วย
หลังจากไม่ได้อยู่กับน้องคนนั้นแล้วนะเขาก็ได้แฟนได้แฟนแล้วก็ไม่นึกว่าเขาจะมาทำแบบนี้อีก
เนี่ยพอได้ข้อมูลแบบนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามตอนที่มีการแถลงข่าวของศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารนะนะเกี่ยวกับการที่ตั้งกรรมการสอบให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยว่าเออ มีครูคนนึงเนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยก็ไม่มีการดำเนินคดีแล้วก็เลยมาก่อเหตุอีกอย่างเงี้ยมันจะถือว่ามีความผิดพลาด ปล่อยให้คนที่เคยก่อเหตุลอยนวลแล้วมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านะครับเรื่องนี้
ประวัติคดีเรื่องนี้อยู่ ในชั้นของการเข้ามารับราชการเนี่ยก่อนที่จะรับราชการเนี่ยเราจะต้องไปตรวจสอบประวัติก่อนพิมพ์ลายนิ้วมือเคยเป็นผู้ต้องหาเคยกระทำความผิดอะไรไหม
ปรากฏว่าเราไม่ได้ค้นพบตรงนี้ในส่วนของคดี
แสดงว่ามีการยอมความกันอันนี้ เราไม่ได้รับทราบตรงนั้น
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในสังคมออนไลน์มีทั้งเรื่องของการแชร์
มีเรื่องของการเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ในนั้นก็คือโพสต์ของครูผู้หญิงคนนี้ที่คุณภาคภูมิเล่าไปตอนต้นนะคะ
ที่เป็นครูที่รู้จักกับครูทั้งห้าคนแล้วก็สิทธิ์เก่าอีกสองคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
เป็นโพสต์ให้กำลังใจถึงสองโพสต์ด้วยกัน
โพสต์แรกก็คือเขียนบอกว่าไม่อายที่พวกเธอเป็นน้องของพี่

ทำงานเก่งมีน้ำใจทำความดีเพื่อสังคมมาเยอะ
แต่พวกเธอขาดสติขอเป็นกำลังใจให้น้องและครอบครัว

ในเวลาที่สังคมรุมประนามเป็นเวลาที่พี่อยากให้กำลังใจ
แล้วก็ติดแฮชแท็กคนดีที่ทำเลวจงยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและมีสติสู้ต่อไป
อย่างที่บอกสองโพสต์นี้ออกมาปุ๊บ คอมเมนต์ถล่มทลายค่ะ
ถล่มยับเยินเลยด้วยนะคะว่าโอ้โหคุณเป็นครูจริงหรือเปล่าคุณเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า
คุณให้กำลังใจผู้ต้องหาแล้วคุณไม่นึกถึงจิตใจของเด็กที่เป็นผู้เสียหายบ้างหรือ
คนก็มาคอมเมนต์ทำนองนี้กันเยอะมากว่าแบบโอ้โหทำไมให้ท้ายกันเองเข้าข้างกันเอง
เราก็พยายามจะไปพูดคุยกับครูผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะครับไปโรงเรียนที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ทีมข่าวเล่าให้ฟังบอกว่าไปถึงปุ๊บเจอป้ายโรงเรียนที่ตรงหน้าโรงเรียนอุ้ยป้ายใหญ่มาก
เขียนไว้บอกว่าให้รักษาศีลห้าเนี่ยค่ะโรงเรียนรักษาศีลห้า มีศีลมีสุข มีปรองดอง
เป็นหนึ่งในโครงการเป็นหนึ่งในโครงการซึ่งแต่ก็ไม่เกี่ยวกับโครงการเขาหรอกฮะ
ก็มันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่เขาก่อเหตุ ของห้าคนนั้นอะ ใช่ค่ะเป็นเรื่องของบุคคล นะคะ
ไม่ใช่ว่าทั้งโรงเรียนหรือว่าครูทุกคนในโรงเรียนจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ทีมข่าวเราก็เจอครูผู้หญิงคนนี้ค่ะที่โพสต์เฟซบุ๊คให้กำลังใจ
ก็ถามว่าเออทำไมถึงตัดสินใจโพสต์แบบนั้นในช่วงเวลาที่คลื่นมันถาโถมเป็นซึนามิขนาดนี้
เธอบอกว่าเธอสนิทกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจริงทั้งห้าครูเนี่ยเพราะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
คืออยากให้กำลังใจในฐานะเพื่อนแต่การให้กำลังใจนี้ไม่ได้มีเจตนาว่าเด็กนักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหายในทางไม่ดีนะ
เพราะเธอก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องที่รุนแรงมาก
เธอเองก็ด่ารุ่นน้องเธอเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีจิตวิญญาณความเป็นครูเหลืออยู่บ้างเลย
แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเธอก็เลยอยากแสดงความเห็นในมุมมองของตัวเธอเอง
เพราะว่าอยากให้ครอบครัวครูทั้งห้าคนมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปในสังคมนี้ได้
เพราะว่าในห้าคนนี้มีภรรยาหมดทุกคนครับ
บางคนลูกเพิ่งคลอดบางคนเมียท้องอยู่เมียเนี่ยร้องไห้มาสามวันสามคืนแล้วยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น
ส่วนชาวเน็ตก็ด่าเอาด่าเอาเธอก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะให้กำลังใจคนกลุ่มนี้ครอบครัวมุมนี้
ชาวเน็ตจะถล่มเธอจะด่าว่าเธอในคอมเมนต์ยังไงเธอก็ยินดีจะรับฟัง
อย่างเราเป็นครูที่นี่
ในภาพที่เราร่วมงานกับน้อง
คือเราชื่นชมและประทับใจในการทำงานของเขา
แต่ในส่วนที่เขาทำในส่วนผิดผิดจัญญบันเนี่ย
ถามว่าเราเห็นด้วยว่าเขาสนับสนุน

น้องเราทำถูกไหมก็ไม่ถูก

พี่รู้ว่ามันจะมีเสียงสะท้อน

อย่างน้อยก็เปิดโอกาสให้คนที่อยู่

ตรงนี้นะถ้ามันไม่มีภูมิคุ้มกัน

มันรับไม่ได้คิดว่ารับไม่ได้

ครูทั้งห้าคนมีมีครอบครัว

คลอดลูกเมียกำลังตั้งท้อง
แต่พี่ก็ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน

แล้วทีนี้สังคมชุมชนเราก็ดูแลนักเรียนอยู่

เมื่อมันเกิดแล้วเราจะเยียวยาคนที่เหลืออยู่อย่างไร
คือที่ครูบอกว่า
อันนี้ลูกเมียของครูทั้งห้าคนผู้ชายที่เขา

กล่าวหาเป็นผู้ต้องหาในขณะนี้
เขาเศร้าโศกเสียใจกันหมดเครียดกันหมด

ถ้าเป็นครอบครัวใครแล้วมีคนในครอบครัวก่อเหตุแบบนี้

แต่เด็กนักเรียนหญิงสองคนที่เขาถูกข่มขืนมาเป็นปีเนี่ย

เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่มีใครสามารถไปตัดสินได้หรอกครับ

ต้องให้กระบวนการทางกฎหมาย

ว่าใครทำหรือไม่ได้ทำใช่ไหม
เรื่องนี้เนี่ยนะสุดท้ายแล้วนะสมมุตินะนะ ถ้าเกิดเด็กสองคนนี้ ไม่ได้พูดจริง

สุดท้ายแล้วสังคมก็จะลงโทษเด็กสองคนนี้เอง ค่ะ
แต่ถ้าเด็กสองคนนี้ถูกกระทำจริงเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยที่เป็นครูห้าคน ก็ต้องถูกลงโทษ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะมีใครมารองรับมาเห็นอกเห็นใจอะไรเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยคือเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้

พอพูดไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ฝ่ายไหนดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครูพูดไปแล้วทำให้ครูห้าคนนั้นเขาดีขึ้นหรือเปล่า

ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้ตัดสิน
บางคนเนี่ยนะผมเห็นนะมีการโพสต์มีการบอกเนี่ย
เรื่องนี้มันมีเบื้องหลังลึกลับซับซ้อน
บางคนก็ไปอ้างว่าเด็กเนี่ยไม่ได้ถูกข่มขืน
ยินยอมพร้อมใจนู่นนี่นั่น
คุณไปดูเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนะ

เด็กอายุแค่เนี้ยจะสิบสี่สิบหกอะไรเนี่ย
อายุไม่เกินสิบแปดอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ย

ต่อให้ยินยอมพร้อมใจก็ไม่ได้นะฮะ

แล้วคนที่เป็นครูเนี่ยต้องรู้กฎหมายเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
คือต่อให้ถ้ากดสมมุติถ้าไม่รู้หรืออะไรใดก็ตามอะ
ในความเป็นครูกับลูกศิษย์มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่
ว่าจะไปข่มขืนกระทำชำเลาหรือว่าไปมีอะไรกับเขาโดยเขายินยอมพร้อมใจเลย
หมาหยอกไก่ไปทำหยอกล้อต่อกระซิกแตะเนื้อต้องตัวเขายังทำไม่ได้เลยใช่ไหม